แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าความรักก็รักษากันไม่ได้
แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้โควิดมันทำลายล้างกันไปหมดแล้ว
การทำมาหากินทำมงทำมาทำเงิน

ยังไงดีก็ต้องเอาบางอย่างออกไปหน่อย
เจ้าโควิดตัวร้ายนะคะไม่เว้นแต่คนในวงการบันเทิงอย่างที่รู้กัน
อย่างพระเอกสุดหล่อคนนี้วันก่อนเราเพิ่งไปกองละครเข้ามา
คุณนิววงศกรนั่นเองค่ะเขาออกมาประกาศเลย
ขอขายรถคันโปรดสี่คันรวดเพราะว่าพิษโควิดนี่แหละเออนะคะ
นิววงศกรก็ออกมาประกาศขายรถมอเตอร์ไซคันโปรดทีเดียวถึงสี่คันรวดด้วยกันค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ได้ขี่มาเป็นปีแล้วนะคะ
จอดทิ้งไว้อยู่บ้านก็จะเปล่าประโยชน์นะคะก็เลยตัดสินใจเอางี้ดีกว่า
งานเงินก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้นะฮะงานมันมีบ้างแต่มันน้อยมันไม่เท่าเดิม
ขายเอาดีกว่านะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าแอบเสียดายอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่ารักหมดใจทั้งสี่คันเนอะนอกจากต้องประกาศขายรถแล้วค่ะ
เจ้าตัวก็ยังต้องตัดสินใจปิดร้านอาหารอีกด้วยนะฮะ
เนื่องจากว่าแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวคือด้วยความว่ามันขายไม่ดีไง
ตอนนี้เนาะคนก็ประหยัดอดออมกันกินอะไรได้ที่บ้านทำกับข้าวกินเองก็ว่ากันไป
ยอดขายก็ลดลงไปเกือบเกินครึ่งค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยคิดว่าจะปรับไปขายแบบออนไลน์
สุดท้ายมันก็ต้องเสียเงินค่าเช่าครัวอยู่ดี
เอาวะปิดไปเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ก็อะไรที่มันเป็นภาระตอนนี้ก็ต้องสละไปก่อน
เพราะไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกไหมนั่นเองนะคะ
นอกจากพระเอกอย่างนิววงศกรแล้ว
เออเห็นหัวเราะออกทีวีเนี่ยคุณผู้ชมชีวิตจริงเธอก็บอกว่าเอามือก่ายหน้าผากอย่างนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าอะไรงานก็ไม่ค่อยมีเข้าเพราะฉะนั้นอะไรประหยัด
นี่เหรอ น้องไว้น้องไว้มีชื่อเขาด้วยค่ะเอาไปดูความรู้สึกสั่นเครือของเธอหน่อยบอกเลยว่าทำใจยากเหมือนกันค่ะ อุ้ยรถสวยนะเนี่ย
เราอยากร้องไห้เป็นวันที่วันนี้นะคะ
น้องไว้จะไปเป็นของคนอื่นแล้วนะคะ รถคันนี้คือ รักมาก
เสียใจอยู่เนอะ
สวยด้วย เรื่องรถมันผูกพันนะใครใช้อะ
เนี่ยแล้วเธอก็ร่ายยาวเลยเราเข้าใจเธอนะเธอบอกว่าบันทึกความทรงจำจากแม่
ถึงน้องไว้น้องไว้ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องไว้ก็ลูก
พาไปทำบุญก็มีแล้วนะเจอกับเรื่องราวดี
ช่วยแม่สู้กับโควิดจนวินาทีสุดท้ายก่อนจะขายเนี่ยยังพาไปทำงานทำเงินได้อีก
พี่ลาล่าเขาบอกโอ้โหตัดใจขายจริงค่ะ
รักเหมือนลูกเลยแล้วก็หวังว่าเจ้าของใหม่เนี่ยที่ซื้อรถไปเนี่ยคงจะรักน้องไว้เหมือนที่พี่ลาล่ารัก

เพื่อนในวงการเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะอย่างใบเตยแล้วก็ออมบูเบอรี่เนี่ยบอกว่าให้ลาล่าสู้นะพี่นะ
ของนอกกายเดี๋ยวเราหากันใหม่ได้
ไม่เป็นไรนะคะเจอกันทุกวงการจริง
นักร้องทุ่งเขาไม่มีโชว์ไงเขาก็ได้รับผลกระทบแบบเต็มนะคะ